คุณผู้ชมพาไปดูที่ฉะเชิงเซาฮะ
เจ้าของบ่อปลาจ้างรถแบ็คโฮม

แต่กลับพบต้นตะเคียนโบราณขนาด
คนโอบยาว สิบเก้า เมตร

ชาวบ้านก็ไปกราบไหว้แล้วฮะ
เพราะว่าพบต้นตะเคียนใหญ่แบบนี้

เป็นต้นตะเคียนเก่าแก่ขนาดใหญ่เลยนะครับ

คนโอบจมดินอยู่ภายในบ่อปลา

ในอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
โดยมีคนงานช่วยกันใช้เครื่องสูบน้ำ
ออกจากจุดที่พบต้นตะเคียน

จู่รถแบ็คโฮก็จมลงไปในดิน

ไปกระแทกของแข็งขนาดใหญ่ในดิน
จึงสั่งให้ขุดดูบริเวณนั้น
จนพบต้นตะเคียนโบราณ

แล้วก็ขุดต่อจนพบต้นตะเคียนทั้งต้น

ไม่เคยรู้ว่าต้นตะเคียนอยู่ภายในบ่อ

เพื่อนำมาไว้ในที่เหมาะสม
จัดที่จัดทางให้ชาวบ้านได้กราบไหว้
ศักระขอโชคขอลาบกันต่อไปนะครับ